เรื่องการเมืองนี่เราต้องรอดูนะสิบเก้ากันยายนนี้
การชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
แม้ว่าทางมหาวิทยาลัยจะไม่อนุญาตให้ชุมนุม
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อเช้าเลยคุณผู้ชมค่ะ
แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอย่างเพนกวิน
คือก็เดินทางไปที่สารอาญาเพื่อที่จะไปรับฟัง
ไต่สวนของศาลคดีละเมิดอำนาจศาล
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยค่ะ

นายเพนกวินพริษชีวรักษ์ก็มาถึงสีหน้าสีตาแจ่มใสเนี่ยนะคะ
เดินทางมาวันนี้จะฟังการไต่สวนของสารอาญา
คดีละเมิดอำนาจศาล

ย้อนไปเมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสนสำราญราชเนี่ย
นำตัวนายอานนท์นำพากับไม้พานุพงศ์จัดนอก
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีปราศัยยุโยงปลุกปั่น

แล้วมีการรวมกลุ่มกัน
คนที่สนับสนุนเขาก็มาเพนกวินก็มาด้วยตะโกนเสียงดังใช้กล้องถ่ายภาพไปเชิญชวนไปโพสต์แล้วเชิญชวนให้คนมาชุมนุมที่ศาล
รวมถึงมีการไลฟ์ถ่ายทอดสด
เหตุการณ์ชุมนุมผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ซึ่งการกระทำของเพนกวินพริษ
ก็ถูกกล่าวหาว่าทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยบริเวณศาล
แล้วไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของสารอาญา
ก็ถือว่าเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาล
แต่ทีนี้เมื่อเช้าค่ะตอนที่นายเพนกวินเดินทางมาถึง ครับ
ก็มีการเปิดเผยก่อนที่จะขึ้นห้องฟังการไต่สวนของศาล

เพนกวินเขาก็บอกว่าผมก็ไม่ได้มีพฤติการเข้าข่ายละเมิดศาลนะ
เพราะว่าตอนที่ไลฟ์เนี่ย ไม่ได้เข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล
เนื่องจากผมไม่ได้ไปไลฟ์ในห้องพิจารณาคดี

เตรียมพยานบุคคลเอาไว้ สามถึงสี่ ปาก
จะได้ชี้ให้ให้ศาลเห็นว่านายเพนกวินเนี่ยไม่ได้มีเจตนาหมิ่นหรือว่าละเมิดอำนาจศาล
เพราะฉะนั้นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีกลุ่มเพื่อนมา ห้าหก คนมาให้กำลังใจเพนกวินเนี่ยแหละค่ะ
แล้วสีหน้าสีตาเพนกวินก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้มีกลุ่มมวลชนมาติดตามสถานการณ์เหมือนการไต่สวนที่ผ่านๆมานะ
ตำรวจก็ตรึงกำลังกันเต็มพื้นที่แล้วในห้องพิจารณาคดีเนี่ย
ก็ให้มีตัวแทนสื่อมวลชนไม่เกินสองคนเข้าไปติดตามด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะคะ
ส่วนเพนกวินนอกจากจะต้องสู้คดีของตัวเองแล้วนะฮะก็ในเรื่องของการนัดชุมนุมกันวันที่ สิบเก้า กันยายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
ในชื่อการชุมนุมว่า สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางธรรมศาสตร์ไม่อนุญาตให้มีการจัดการชุมนุม
ทีนี้ครับเมื่อวานในการปราศัยที่หน้าท่าน้ำนนท์ทั้งนายพานุพงศ์หรือไม้จาดนอกแล้วก็เพนกวินเองก็ยืนยันนะฮะบอกว่าจะยังคงจัดการชุมนุมที่มธรรมศาสตร์ต่อไปเพราะมธรรมศาสตร์เป็นของประชาชน
ทางด้านของนายณัชนนท์ไพโรจน์แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ระบุนะครับบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าทางมหาวิทยาลัยจะไม่อนุญาต
แต่ยังขอยืนยันตามที่ได้แถลงกันไว้ว่าจะใช้พื้นที่และจะใช้ฉันทามติของประชาชนเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
เพราะธรรมศาสตร์เป็นของประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้คือตอนนี้กลุ่มแกนนำเขาใช้คำเดียวกันว่าธรรมศาสตร์เป็นของประชาชน
นะฮะแล้วก็อีกคำที่แรงๆก็เหมือนอะไรเผด็จการเนี่ยนะฮะ แต่ทีนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าได้รับแจ้งว่าจะมีการชุมนุมเนี่ยในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทีเนี้ยตอนแรกที่ทางแกนนำเขาบอกว่าถ้ามากันเยอะ
นอกจากในธรรมศาสตร์แล้วจะเคลื่อนขบวนออกมาที่สนามหลวงเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าถ้าเกิดจะเคลื่อนขบวนต้องคุยกันหน้างานอีกทีนึงแล้วก็มีการยืนยันด้วยบอกว่าตำรวจเนี่ยจะไม่ใช้แผนกรกฎาคมห้าสอง
เพราะว่าไม่ได้มีนโยบายจะใช้ความรุนแรง ซึ่งเรื่องนี้นายกย้ำตลอดนะว่าจะต้องอดทน
ส่วนนายกค่ะนายกก็ได้พูดถึงช่วงหนึ่ง
ตอนที่ฟังการแถลงยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของนักศึกษาวปอพูดเมื่อวานเนี้ย
คือนายกบอกว่าสิ่งที่อยากเห็นเนี่ยคือทำยังไงให้ประเทศสงบยั่งยืนมีอนาคต
แล้วก็อยากจะถามด้วยว่าจะเอาชนะกันไปเพื่ออะไรจะชนะบนซากปรักหักพัง
แล้วจะอยู่ต่อไปได้ยังไงอืมอันนี้คือสิ่งที่นายกพูดเมื่อวานนี้นะคะ ครับ